คุณผู้ชมไปดูงานแต่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

เรียนว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ที่น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลก

เป็นยังไงติดตามคลิปนี้นะคะ

คุณผู้ชมการพนันผิดกฎหมายนะฮะขึ้นข้อความสักหน่อยก็ดีนะครับ
ต้องจำผูกแขนบ่าวสาวด้วยไฮโลเห็นไหมคะ

แล้วพอเปิดปุ๊บเป็นเงินเป็นการเตอร์ไพรส์ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ
เจ้าบ่าวชื่อว่าคุณบอยฝ่ายเจ้าสาวชื่อว่าคุณก้อย
ทีนี้เขาก็มีที่มาที่ไปว่าทำไมต้องมีการเซอร์ไพรส์แบบนี้
คือเพื่อนเจ้าบ่าวบอกว่าก่อนแต่งงานเนี่ย
ฝ่ายเจ้าบ่าวชอบการเล่นแบบนี้มาก
แต่เพราะว่าแต่งงานแล้วก็ไปรับปากกับฝ่ายเจ้าสาวว่าจะเลิกเล่นเด็ดขาด

ก็เลยเซอร์ไพรส์แบบนี้เป็นการส่งท้ายนะคะ
งานแต่งเนี่ยจัดขึ้นที่บ้านที่ตำบลหมอทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ทีนี้ทั้งหมดบอกว่าอันนี้เป็นการแสดงเป็นของเล่น
ไม่ใช่ของจริงที่เอามาในงานนะคะ